เตือนเรื่องของสภาพอากาศกันก่อนเลยนะฮะ
เพราะว่าหลายหน่วยงานบอกว่า
ประเทศไทยต้องจับตาดูพายุสองลูกที่อาจจะเข้าบ้านเรา
รวมถึงในช่วงนี้เป็นช่วงของการระบายน้ำ
ตอนนี้ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเตือนมานะฮะ
จังหวัดเฝ้าระวังน้ำท่วมแล้วก็น้ำป่าไหลหลากด้วยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคกลางพื้นที่ภาคใต้
รวมถึงถ้าเป็นเหนืออีสานระวังฝนที่อาจจะตกมากขึ้น
ปัจจัยที่ทำให้บ้านเรามีฝนตกในสัปดาห์นี้นะครับ
ก็คือร่องฝนที่มันพาดผ่านนะฮะ

พาดผ่านประเทศไทยตอนบน
แล้วก็มันจะเคลื่อนต่ำลงมาพาดผ่านตอนกลาง
แล้วก็ตอนล่างของภาคตะวันออกด้วยนะครับ
แล้วก็ลงมาถึงภาคกลางกับกรุงเทพมหานคร

ก็เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
หรือว่าร่องฝนนั่นเองนะฮะ
โดยสิ่งที่ต้องระวังนอกจากร่องฝนตรงนี้แล้ว

นั่นคือการที่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง
เป็นพายุหมายเลขสิบเจ็ด ที่เกิดขึ้น ในปีนี้นะนะครับ
ในปีนี้และทีนี้มันกำลังเคลื่อนตัวครับ
มันกำลังเคลื่อนตัวอยู่ในอ่าวไทยนะฮะ
แล้วก็มันจะเคลื่อนขึ้นไปสู่ทางช่วงของทะเลจีนใต้นะครับ
เข้าสู่เกาะไหลำประเทศจีนไม่ได้ขึ้นจากอ่าวไทยนะคุณผู้ชม
แล้วก็มาอยู่ทะเลจีนใต้และเคลื่อนตัวเข้าใกล้เกาะไหลำประเทศจีน
คาดว่าอาจจะพัดขึ้นฝั่งที่เวียดนามนะครับ
วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้เข้าลาว
แล้วก็แน่นอนกระทบต่อไทยในพื้นที่ภาคอีสาน
ตั้งแต่ช่วงวันจันทร์หน้าสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับ
อันนี้คือพายุลูกแรก ส่วนพายุอีกตัวหนึ่ง ค่ะ
เป็นพายุหมายเลขสิบแปดที่เกิดขึ้นในปีนี้นะครับ
มันมีชื่อว่าคมปาสุนะฮะ คมปาสุนะฮะแปลว่ากลุ่มดาววงเวียน
ตั้งชื่อโดยญี่ปุ่นคาดว่าตัวนี้มันจะมีโอกาสพัฒนาเป็นระดับโซนร้อน
และมีแนวโน้มมาสลายตัวในประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามแล้วก็ลาว
แน่นอนครับพายุลูกที่สิบแปดของปีนี้
ก็จะส่งผลกระทบทางอ้อมมาถึงบ้านเราในช่วงกลางเดือนนี้นะครับ
ส่วนภาคใต้เองนะฮะก็มีมรสุมประจำฤดูมีกำลังแรงด้วย
ทำให้คลื่นลมทั้งทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังรุนแรง
จุดที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสามเมตร
ดังนั้นขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ
แล้วก็ล่าสุดกรมอุทธกษาตกองทัพเรือคาดการณ์น้ำทะเลจะหนุนสูง
ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบ ตุลาคมนี้
ก็ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาจะเพิ่มสูงขึ้น
จากเดิม สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
ขอให้ประชาชนนอกคันกั้นน้ำรีบยกของขึ้นที่สูง
เพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ